อู่ซ่อมรถแห่งนี้นะครับความช้ำใจอยู่ที่นี่
ที่ชนบุรีครับเอารถเข้าอู่สามเดือนแล้วจ่ายเงินไปเกือบแสนแล้ว

ปิดอู่ไปแล้ว ปิดอู่ไปแล้วครับ นี่นะฮะคลิปภาพนี้คุณผู้ชมครับ อ้าว
คือเขียนข้อความบอกสามเดือนนะฮะสามเดือนแล้ว
สภาพไม่ต่างจากตอนตอนมาเลยอ้าวไม่ได้ไม่ได้ทำเลยเหรอ
นี่แหละฮะ เงินจ่ายเกินครึ่งงานไม่เดิน

เครื่องหมายถึงโทรศัพท์อะนะ บอกให้มาเอารถวันนี้มาขับได้เลยนะ อ๋อ
เนี่ยฮะโอ้โหจะขับยังไงอะไรอย่างนี้

เขาบอกเป็นอู่แห่งหนึ่งที่หลังวัดดอนธรรมรงธรรม
เป็นอู่ไม่มีชื่อครับ ทีมข่าวฮะทีมข่าว ครับ
ลงพื้นที่ไปคุยกับเจ้าของคลิปก็คือนางสาว
มณฑการศรีสารคามเธออายุ สี่สิบสองปีเธอเอาหลักฐานมาให้ดูนี่
พี่มาดูสลิปโอนเงินหนูสองครั้งเจ็ดหมื่นบาท
เล่าบอกว่ารถกระบะของเธอประสบอุบัติเหตุเอามาซ่อมที่อู่รถที่จังหวัดชนบุรี
อู่ตีราคามาหนึ่งแสนบาทจะตกลงกันว่าจะใช้เวลาซ่อมประมาณสักเดือนครึ่งนะพี่นะ
รถพี่หนัก แต่ปรากฏว่า สาม เดือนแล้ว สาม เดือนสภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละฮะ
ช่วงแรกอู่ขอเบิกเงินซื้ออะไหล่สี่หมื่นแล้วปลายเดือนขอเบิกอีกสามหมื่น
พอเธอถามจี้ อู่ก็บอกว่าเอารถไปพ่นสีที่อู่ย่านพัทยา
แล้วเดี๋ยวจะเอามาตั้งศูนย์ให้โอ้ตั้งศูนย์ก็เกือบเสร็จแล้วดิ
ถ้าพูดแบบนี้เกือบเสร็จแล้วดิ กระทั่งเมื่อไม่กี่วันก่อนเธอโทรไปถามอีกครั้ง
ปรากฏว่าเจ้าของอู่ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้อีกเลยฮะ
เจ้าของอู่ติดต่อกลับมาเองบอกว่ารถของเธอเนี่ยเสร็จมารับได้เลยนะ
โอ้โหใจ ใจชื้นเลยเนี่ยอยากจะได้รถแล้วนะฮะ
บอกฝากรถไว้กับอู่ข้างนะ คุณผู้ชมครับเธอบอกเธอมาเห็นสภาพรถเธอตกใจมาก
เพราะสภาพเหมือนซ่อมได้ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เธอไปสอบถามอู่ใกล้ๆช่างบอกไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่รู้ว่าอู่นี้ย้ายไปตอนไหนด้วยมารู้อีกทีก็ไม่เห็นเครื่องมือเครื่องช่างอะไรแล้ว
เธอไปแจ้งความไปแล้วครับที่สภ.ดอนหัวล่อฮะ แล้วก็ตำรวจบอกว่าอันนี้เป็นคดีแพ่งนะ
คุณต้องไปร้องที่ศาลแขวงนะครับแล้วก็ตำรวจก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันนะฮะ ครับ อืม